อยากจะขอร้องคุณผู้ชายคุณพ่อบ้านทั้งหลาย
ขอเถอะขอเถอะได้โปรดอย่าทำแบบนี้เลย
หรือไม่ก็ขอเธอ อย่าพูดแบบนี้เลยแม่ไม่ปลื้ม
ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่ามีหลาย ๆ เรื่อง ที่เหล่าแม่บ้านอัดอั้นตันใจ นะคะค่ะ ใช่
และอยากจะขอร้องอยากจะขอเธอ
อะ เรื่องแรกเลย เวลาทะเลาะกันสามเรื่องที่ไม่อยากให้คุณผู้ชายทำเลย
วันนี้เนี่ยเรามีโหวตจากผลของโหวตสาวๆทั่วประเทศว่าพฤติกรรมแบบไหน
อันดับ ค่ะ สามอันดับเอาอันดับสามเลย
เวลาทะเลาะกันอันดับสามนี้ต้องบอกคุณผู้ชมนี้นะว่า
ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะเงียบใส่ทำหูดับโอ้โหไม่ได้ยินอะไรเลย

เพราะมันเหมือนแบบว่าไม่ใส่ใจฟังเราพูดเหมือนเราไม่มีตัวตนเหมือนเราเป็นอากาศธาตุ
เหมือนเราพูดอยู่คนเดียวเหมือนเราไม่มีความสำคัญค่ะ
เหมือนแบบว่าสิ่งที่ทำเกิดไปแล้วเนี่ยคุณไม่รู้ร้อนรู้หนาวมันทำให้เรายิ่งโมโหใหญ่ เลย คุณ แม่
ในเป็นความรู้สึกของคุณแม่ ผู้ชายเนี่ยบางทีเนี่ยนะเขาอาจจะรู้แล้วอะ
ความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกับคุณหนิง แต่ทีนี้ถ้าเกิดเขาเนี่ยมีการพูดคุยขึ้น เออ
ก็จะกลายเป็นว่าทะเลาะกันยืดยาวอ่าทีนี้เขาก็เลยรู้สึกว่าการที่เขาเงียบแล้วฟังว่าคุณหนิงต้องการอะไรเนี่ย
น่าจะดีกว่า แต่เชื่อไหมว่าไอ้ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์สาวๆ บอกว่าการ เงียบแล้วการไม่โต้ตอบเนี่ย อะ
มันทำให้เราอ่ะรู้สึกไม่มีตัวตนแล้วเราก็รู้สึกว่าสิ่งที่มันกำลังเป็นปัญหา
ต่อให้มันเป็นปัญหาหยุมหยุมหยิมหยิมอะเรารู้สึกว่าเขาไม่ใส่ใจในปัญหาของเราทำให้ตัวเราอะ ไม่มีคุณค่า อืม

เราไปที่อันดับสองต่อเลยดีกว่าค่ะ

เวลาทะเลาะกันทำเป็นเดินหนี

เจอข้อนี้เลยค่ะอันดับสอง
ตามไหมจิกไหมหรือตามไปคุยในห้องน้ำ ยังยัง
คือทำเป็นเหมือนจะเข้าห้องน้ำแล้วพอเราก็จะเรียก

แล้วเวลาเราเราเราจะต้องคุยอะมันต้องมีจุดโฟกัส
ก็จะเดินไปเดินมาหยิบโทรศัพท์ทำนู่นทำนี่
เราก็จะต้องไปอย่างเงี้ยตามเขาอย่างเงี้ย
แล้วเหมือนเรายิ่งแบบ ปี๊ดอะ ปี๊ด
คือเขารู้แล้วแหละว่าเขาผิด

ก็คือกูรู้แล้วว่ากูผิดอะ
รู้แล้วแต่ว่า จะจะจะรีบบี้จะจี้ไปทำไม

ก็คือรู้แล้ว ก็นี่ไง
แต่ถ้านั่งต่ออะ มันมัน นั่งต่อ มันมัน จะทำให้เรารู้สึกดีใจว่า
เฮ้ยเขาแบบเห็นความมีคุณค่าของเรา
ใส่ใจเราแล้วเรามีตัวตน
แล้วคุณรู้ไหมว่าผู้ชายบางคนนะ

อ่าอันนี้ อันนี้ก็ เข้าใจว่า คือ บางทีเขาอาจจะรู้สึกว่า อ่า หนี เลย หนี เลย
ตอนเนี้ยอารมณ์ร้อนอยู่
ถ้าสมมติว่าใส่ใส่ใส่ใส่กันอะ
มันอาจจะเกิดเหตุไม่ไม่พึงประสงค์คือการแยกกันเลยแบบอย่างถาวร
แต่ถ้าสมมติว่า รู้ว่าร้อนไปให้แบบว่า soft ก่อน อะ
พอเราซอฟต์ลงเราก็อาจค่อยกลับมาคุยกัน

เย็นลง แต่พอเย็นลงแล้วเนี่ยพฤติกรรมของผู้ชาย
ต่อให้ ผู้หญิงจะอยู่เวลไหนก็ตาม อะฮะ อื
พอเจอเรื่องที่เขาผิดเขามักจะทำแบบนี้
อันนี้คือผล เดี๋ยวนะขับรถหนีอะ แล้ว ของเราคือเดินหนีหรือขับรถหนี

ถ้าสมัยก่อน นะ ขับตามแล้วไม่จอดนะชนเลยนะจ๊ะ แต่แต่ ยัง ไงคะ ฮะ
ทุกอย่างมันคืออดีตอ่า การเรียนรู้มันจะต้อง มี พัฒนาการ ขึ้นอ่า แปล ว่าตอนนี้ถ้าเกิดคุณ
จินเขาขับรถหนีเราจะไม่ขับรถตาม เราจะไม่ขับรถตาม
แต่เราจะส่งคนขับรถของเรานั้น ตามไป นั่นเอง ตามไป แม่ แม่แม่
เราไม่เอาเรื่องในบ้านกันมา พูดเอออันนี้คือผลโหวตค่ะคุณผู้ชม ค่ะอะ เอ อค่ะ
มาที่อันดับหนึ่ง อันนี้เป็นผลโหวตที่โด่งแล้วก็นำคะแนนมาบ้างถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ของ ผู้หญิงทั้ จะครึ่งแล้วนะ
จะครึ่งแล้วนะ ทั้งหมด
คือการใช้คำหยาบการใช้ความรุนแรง

อันนี้คือบอกว่าเป็นชนวนที่จะทำให้ครอบครัวเนี่ยเกิดปัญหาแล้วมันไม่ใช่ร้าวฉาน
แค่เฉพาะแค่เรื่องเล็กๆนะบางทีมันลามไปเรื่องใหญ่คือกลายเป็นขุดเรื่องนู่นเรื่องนี้เรื่องนั้นมาพูดอะ
แล้วสาดใส่กันน่ะจนกระทั่งบางคนถึงอาการรุนแรงบีบคอบีบคอ

แต่อันนี้ไม่ขออนุญาตเห็นด้วยกับฝ่ายชาย อันนี้ ก็ขอร้องเหมือน กันแล้วก็ ขอเถอะว่าอย่าทำอันนี้ไม่ควรอันนี้ขอร้อง

เพราะอย่าลืมว่าทำกับเรา แล้วบางทีมันไม่ได้ส่งผลกับเราลูกเรา

แล้วสุดท้ายบางครอบครัวไปลงกับลูก
ใช่ถูกต้องเพราะว่าเวลาเราเก็บแล้วเนี่ยแล้วเวลาต่อหน้าเด็กอะคือต่างคนต่างเคืองอะ

อันนี้ก็ถือว่า สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นี้ไม่แปลกใจเลยเพราะข้าพเจ้าก็เห็นตรงกันว่า

เรื่องของการใช้ความรุนแรงหรือว่าเรื่องของการใช้คำพูดหยาบคายอย่าให้มี
แล้วคิดไว้เสมอว่าถ้า มันมีครั้งหนึ่ง ค่ะ ต้องมีครั้งที่หนึ่งต้องมีครั้งที่สอง

และแต่ละครั้งเวลามีเวลของแต่ละเวลเนี่ยมันจะรุนแรงรุนแรงขึ้นไปเรื่อยๆ

แต่อย่างน้อยๆเนี่ยก่อนที่จะเดินหนีไป ให้พูดกับคุณผู้หญิงสักหน่อย คุณแม่สักหน่อย

ว่าเออเธอเธอใจร้อนอยู่นะ เดี๋ยวกลับมา คุยกัน อ่า
เราไม่ได้ละเลยปัญหา เลย แต่อย่าไม่ใช่แบบว่า
แต่ยังไม่ใช่ตอน นี้ลุกขึ้นไปแล้วเดินไปไม่พูดไม่จา
อ่าใช่เพราะมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเขาไม่เห็นคุณค่าของเรา
นะปลอบประโลมนิดนึงหรือไม่ก็แตะตัวอย่างเงี้ย
ใจเย็นเดี๋ยวคุยกันนะอะไรเงี้ย
แค่เนี่ยแบบ เออผู้ผู้หญิงละทวยนะ อ่อนเลยอะ
เมื่อกี้เกือบยกพวกตีกันแล้ว อันนี้ก็คือ เออ เออ
สัมผัสอะลูบๆหน่อย เมื่อฝ่ายหญิงเขาใจเย็นพร้อมจะเคลียร์
อยากให้เดินกลับเข้ามาแล้วเคลียร์กันในสถานการณ์ที่
ต้องเปิดใจรับฟังกันทั้งสองฝ่ายด้วยต้องเข้าใจกันพูดคุยกันเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
สรุปเลยค่ะ และที่สำคัญฝ่ายหญิงบางทีควรที่จะใช้จริตมารยาให้เป็น
อันนี้ดิฉันบอกเลย ยังไงสิ
เราก็บอกว่าเราใจเย็นแล้วค่อยๆเคลียร์แล้วแต่คำพูดเราอะ
สมมุติถ้าเราบอกว่าอะวันนั้นไปไหนมาไปกับใครเนี่ยว่ามาซิ
กับนี่เธอ วันก่อนนะเธอไปไหนมาเธอรู้ไหมว่าฉันรู้มาฉันเสียใจนะ
มีนิ่งเดียวกันเลยเป๊ะ ดัดคำพูดบางคำ
พอไม่เปลี่ยนนะถึงไม่มีผัวไอ้บ้าเอ้ย
เอออะเดี๋ยวดูว่าคุณแพทณปภาหลังจากทำรายการไปนี้